ส่วนใครที่เตรียมจะออกไปทำงานนอกบ้าน
และใช้รถจักรยานยนต์เป็นยานพาหนะ

อย่าลืมสวมหมวกกันน็อกด้วยเพื่อความปลอดภัยนะคะ
โดยเฉพาะพื้นที่ศรีราชาจังหวัดชนบุรี

เพราะว่าที่นี่เขากำลังรณรงค์เลย
ให้ประชาชนห่วงใยชีวิตสักนิด
ด้วยการสวมหมวกกันน็อกแล้วก็มีการรณรงค์
ขี่รถ จักรยานยนต์ทั่วเมืองเลยนะคะ แบบ นี้ค่ะ ครับนี่ ฮะ
เทศบาลเมืองศรีราชาจังหวัดชนบุรี

และรถจักรยานยนต์รับจ้างในพื้นที่กว่าหนึ่งร้อยคันค่ะ

ใช่ค่ะร่วมกันรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยห่วงใยชีวิต
ช่วยกันสักนิดสวมหมวกนิรภัย
ถามว่าช่วยใครช่วยคุณนั่นแหละ
ให้ปลอดภัยนะครับจากอุบัติเหตุนะครับ
ผู้ใช้รถจักรยานยนต์ทั้งผู้ขับขี่และคนซ้อนท้าย
สำคัญนะคะคนซ้อนก็ต้องสวมเหมือนกันนะคะ
สวมหมวกนิรภัยอย่างถูกต้องเพื่อความปลอดภัย
โดยเป็นการรณรงค์ก็คือการขี่รถจักรยานยนต์
รอบเมืองศรีราชาเลยนะคะระยะทางกว่าห้ากิโลเมตรค่ะ
่งเน้นการปรับพฤติกรรมค่านิยมของผู้ใช้รถจักรยานยนต์
ตระหนักถึงความปลอดภัยในการสวมหมวกนิรภัยหรือหมวกกันน็อกนะคะ
โดยหน่วยงานในระดับจังหวัดระดับอำเภอระดับท้องถิ่น
จะเป็นกลไกสำคัญหลังจากนี้ในการให้ความสนับสนุน
โดยมีเจ้าหน้าที่เป็นตัวอย่างแล้วก็เป็นต้นแบบในการสวมหมวกนิรภัย
ทุกครั้งเลยนะคะขณะที่ขับขี่และเป็นคนซ้อนด้วย
เพื่อลดการสูญเสียจากอุบัติเหตุของรถจักรยานยนต์
ที่อาจจะเกิดขึ้น
แม้ว่าเราระวังแล้วแต่เราก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้จากคนอื่น

เรื่องแบบนี้เกิดได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราป้องกันตนเองนะคะ